เพราะจากการที่ออกมาให้เบาะแสให้หลักฐาน
แล้วก็แฉข้อมูลเกี่ยวกับคดีนายทุนจีนสีเทา
นี่เหรียญนี้ค่ะเห็นไหม
รัฐมนตรีมอบเองเลย

ถูกต้องนี่ค่ะเหรียญยุติธรรมธรรมรงค์นะคะ
เพราะคุณชุวิตเนี่ยแฉเรื่องในทุนจีนอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาหลักฐานมาให้ด้วยวันนี้ก็มาแฉอีก
หลักฐานที่หอบมาเป็นปึ๊งเลยเกี่ยวกับคดีของนายตู้ห่าวโดยเฉพาะเลยนะคะ
นี่ค่ะ ซองสีน้ำตาลปึกใหญ่นี้แหละค่ะ
กราบเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คือหลักฐานที่คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นจิ๊กซอสำคัญคดีนายตู้ห่าวนะคะ
มอบให้กับคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่สำนักงานปปศ.
คุณชูวิทย์บอกว่าอยากที่จะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินในตู้ห่าว
เพราะตอนนี้ธุรกิจกลุ่มในทุนจีนสีเทาเติบโตเร็วมาก
ผัวพันทั้งยาเสพติดและยังได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐด้วย
คุณชูวิทย์บอกว่าในสิบปีเนี่ยนะคะนายตู้ห่าวมีรถทัวร์ห้าร้อยคัน
เงินอีกหลายพันล้านบาทซื้อบ้านในราคาสองร้อยสามร้อยล้านได้

ว่าถ้ากฎหมายให้ต่างชาติซื้อที่ดินในไทยได้ออกมาปุ๊บเนี่ย
คนไทยที่ทำมาหากินแบบสุจริตเนี่ย
จะเอาแรงที่ไหนไปสู้กลุ่มธุรกิจทุนจีนสีเทา
เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ปปศเร่งยึดทรัพย์โดยเร็ว
เพราะขบวนการนี้โอนย้ายทรัพย์สินไวมาก
กดมือถือแป๊บเดียวโอนเป็นร้อยล้านเลย ยกตัวอย่างนายตู้ห่าวใช้เวลานาน เลยเหลือเงินติดบัญชีอยู่แค่แสนเดียว ถ้ายึดได้รวดเร็วยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณดูในหนังฝรั่งคุณเห็นเขาไปบุก เขาคงไม่ติดป้ายเขาคงบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปตรวจอายัด
ค้าเดี๋ยวนี้คุณกดมือถือโป้งเดียวโอนเงินได้ร้อยล้าน
มือถือคุณเนี่ยคุณยังไม่เคยเห็นนะ
เห็นมากะตาเลยว่ามันโอนเงินร้อยล้านด้วย
ใช้มือถือกดปุ้งเดียว

ถ้าเราใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือน
เนี่ยค่ะ ซึ่งคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ
ก็เลยมีการมอบเหรียญยุติธรรมธรรมรงค์ให้คุณชูวิทย์
เพราะการออกมาให้ข้อมูลเบาะแสคดียาเสพติดเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะกล้าออกมา
เพราะว่ากลัวเรื่องของอิทธิพลนะคะ

ด้วยนะหลังคดีตู้ห่าวสิ้นสุดลง
เอ้ยไม่ใช่หลายพันล้านเหรอคะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ หลายพันล้าน
คุณชูวิทย์บอกโอ้โหยักยอกถ่ายเทไปแทบหมดแล้วอะ
ใช่ ยืนยันด้วยว่าการยึดทรัพย์คดียาเสพติดหลังจากนี้

ถ้าเราไม่เข้าสู่สู่เส้นทางการเงินหรือยึดอายัดทรัพย์สินทำแบบเดิมด้วยและแบบใหม่ก็ต้องรุนแรง
ทางด้านของนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปสก็รายงานความคืบหน้าการยึดทรัพย์สินเครือข่ายตู้ห่าว ห้าสิบสอง รายการนะคะ
บัญชีธนาคาร สิบแปด บัญชีหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท เครื่องบินเจ็ตหนึ่งลำ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สามสิบสาม แปลง แปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท
ล่าสุดมีคำสั่งตรวจยึดอีก สามสิบสี่ รายการทั้งเงินสด รถยนต์ สามสิบสาม คัน เก้าสิบห้า ล้านบาท
ตอนนี้เนี่ยอายัดทรัพย์มาทั้งหมดได้แล้วเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ อยู่ระหว่างการบูรณาการร่วมกันเพื่อยึดทรัพย์อีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ